เขาโพสต์ภาพก็ขายตั้งใจขายสินค้าเนี่ย
ขายสบงสบู่ของเขาอันนี้เขาทำธุรกิจเนอ

แต่ว่าชาวเน็ตท่านหนึ่งมาเลยจ้ะ

ว่าตกลงเธอขายอะไรกันแน่นะคะ

บอกว่าลงทุนเปลือยเพื่อยอดขาย

แล้วก็แท็กไปเรียกเจ้าตัวเขาแบบนี้นะคะ

บอกเลยว่าแม่ค้าทั้งประเทศดูเป็นตัวอย่างเลยนะ
เพราะว่านี่คือการพลิกวิกฤตเป็นโอกาส

แคปจากโพสต์นี้มาสั่งซื้อลดให้เลย

แล้วก็ติดแท็กไปที่ไอจีสินค้าของแมทเลย

บรรดาชาวโซเชียลแฟนคลับคุณแมททั้งหลายเห็นแล้วแบบ
ก็สะใจดีเออเก่งนะเนี่ย
ชาวเน็ตเห็นโพสต์นี้ก็ตามเข้าไปคอมเมนต์กันนะ

คุณแมทเขาลดให้จริงสำหรับใครที่แคปรูปนี้

คอมเมนต์ว่าจะลดราคาให้จริง

ให้แฟนคลับได้ติดตามกันด้วยนั่นเองนะจ๊ะ

บอกเลยว่าแอดมินแมทนี่เอาอยู่ทุกสถานการณ์นะคะ
ถ้ายังไงก็นี่ไงไปช่วยโปรโมทให้เขาแล้วจ้